คุณผู้ชมครับพักการเมืองต่างก็จะประชุมเตรียมความพร้อมหาผู้สมัคร
รับเลือกตั้งในเขตต่างแล้วนะฮะ
โดยเฉพาะวันนี้พักเพื่อไทยเขามีการประชุมกัน
ส่วนนายกรัฐมนตรีนะครับเดินทางลงพื้นที่ชัยภูมิก็
ไม่ตอบยังไม่ตอบคำถามสื่อ
เมื่อวานก็ไม่ตอบคำถามสื่อบอกว่าเป็นวันอาทิตย์
ยังไม่อยากตอบวันนี้ก็ยังไม่ได้ตอบนะครับ
เรื่องของการที่สื่อถามว่าพลังประชารัฐเสนอรายชื่อ
ท่านนายยกรัฐมนตรีเป็นเบอร์หนึ่งแคนดิเดตเนี่ย
นั่งนายกรัฐมนตรีท่านมีความคิดเห็นอย่างไร

มีภารกิจเดินทางลงพื้นที่ตรวจราชการ

ก็เป็นประธานในการเปิดฝ่ายเปิดอ่างเก็บน้ำลำสะพุงนะครับ

การขับเคลื่อนการบูรณาการหน่วยงานการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำ
โดยก่อนเดินทางได้ปฏิเสธที่จะตอบคำถามกรณีภักดิ์พลังประชารัฐ
ที่ออกมาเปิดเผยว่าจะเสนอชื่อให้พลเอกประยุทธ์
เป็นหนึ่งในสามแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในลำดับที่หนึ่ง
นายกรัฐมนตรียิ้มทักทายกับผู้สื่อข่าวแทนคำตอบทั้งหมด
นี่แค่หันมายิ้มเบานะฮะ
ส่วนพักพลังประชาบรัฐมีการประชุมของคณะกรรมการ
เฉพาะกิจในการบรณบรงค์การหาเสียงเลือกตั้ง
โดยนายสมศักดิ์เทพสุธินในฐานะประธาน
เปิดเผยนะครับว่าการหาบรือในวันนี้
เพื่อเตรียมพร้อมรับมือเรื่องการถูกโจมตีว่าสืบทอดอำนาจ
กรณีเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์จันโอชาเป็นนายกรัฐมนตรี
บัญชีรายชื่อของพักโดยยืนยัน
ว่าไม่ใช่การสืบทอดอำนาจเพราะมาเพียงคนเดียว

และสอสอบัญชีบรายชื่อคนใดเป็นทหาร

ส่วนพรรคเพื่อไทยวันนี้มีการนัดประชุมใหญ่
แจ้งให้อดีตสสและสมาชิกพักทราบถึงการเตรียมความพร้อม
ในการจัดตั้งตัวแทนพักประจำจังหวัดและวิธีการสัญหาผู้สมัครในแต่ละเขต
โดยคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้ง
กล่าวช่วงหนึ่งนะครับว่าจากการลงพื้นที่รับสมัครสมาชิก
ได้สอบถามถึงปัญหาของประชาชนส่วนใหญ่เจอปัญหาเศรษฐกิจ
นับจากนาทีนี้ไปคือเวลาที่พักจะแก้ไขปัญหาประเทศ
เพื่อให้พ้นจากวิกฤตนะครับส่วนคำถามเดิมที่ถาม
คุณหญิงสุดารัฐเรื่องของการสมัครสอสอแบบแบ่งเขต
ที่ดอนเมืองหรือเปล่าคุณหญิงสุดารัฐก็ตอบเหมือนเดิม
บอกว่าก็ยังงงอยู่กับข่าวนี้ใครปล่อยข่าว
ขอให้ออกมาหน่อย เพราะตัวคุณหญิงเอง